เรื่องที่น่าตกอกตกใจเราก็ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เพราะว่ามีคนคนหนึ่งเขาบอกว่านอนอยู่กลางดึกดี

โอ้โหก็ต้องลงไปดูเปิดไฟดูเท่านั้นแหละ

นึกภาพตามนะคุณผู้ชมนะ
คุณปิดไฟนอนแล้วคุณเตรียมนอนแล้ว
แล้วคุณได้ยินเสียงดังตุ๊บมาจากหน้าบ้าน
คุณก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วเปิดไฟกะจะไปดูซิอะไรมันดังตุ๊บ

งูครับ งูตุ๊บฮะมันมีไหมงูพันตุ๊บ งูตุ๊บเหรอ

งูเหลือมน่าจะหล่นลงมาดังตุ๊บ
แล้วมันก็เลื้อยกลับขึ้นไปฮะ
โอ้โห ขนลุกจริงฮะขนลุกอ่ะ
เนี่ยฮะสุดท้ายเจ้าของบ้านเขาพยายามจะเขี่ยมันลงมาแบบนี้นะ
บอกเลยนอนไม่ได้หรอกครับ
ไม่ใช่ว่าเออเจองูอ๋องูมันหล่นดังตุ๊บมันเลื้อยกลับขึ้นไป
งั้นพวกเรากลับไปนอนบ้าเหรอใครจะนอนลง
เดี๋ยวมันตุ๊บมาตรงเตียงนอนมันจะอยู่ยังไง

เหตุมันเกิดประมาณสักตีหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะ
คนที่เขาเห็นลักษณะแบบนี้เจ้าของคลิปน่ะ

เขาบอกว่าแทบช็อกจริง
สุดท้ายเหมือนกับว่ามันก็เลื้อยออกไป

แต่หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็ไปถาม
ค่ะถามว่าบ้านเลขที่

ไม่ได้เริ่มต้นที่สารทุกข์สุขดิบนะ
ไม่ได้ถามว่าเป็นยังไงงูไปยังนอนหลับเปล่า

ตอบไหมล่ะไม่ขออ่านแล้วล่ะวันนี้มันเยอะแล้วนะ เอาคุณ

นายออกจากแก๊งเราไปเลย อืม ใช่